ทีมคุณพลากุ้งวางเงินจำนวน สองพันหกร้อย บาท
สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาเลย
ร้านเด่นร้านดังในตัวเมืองปากน้ำ
เป็นอีกหนึ่งร้านที่ลูกค้าเยอะทุกวัน

การเสิร์ฟมาในแบบหม้อไฟ
เอาใจคนชอบสดร้อน

ร้านนี้ตั้งอยู่บนถนนนารายณ์ปราบศึก

ตรงไปทางปากน้ำเลยพี่ ไปปากน้ำเลยเหรอ
แล้วก็ลงน้ำว่ายกันเลย กินปลาเยอะ
ขนาดนี้ ว่ายน้ำได้แล้วเนี่ย

ลงเงินไว้ สองพันหกร้อย บาท ครับ
อันนี้คือเมนูเย็นตะโฟหม้อไฟ

เมนูเย็นตะโฟหม้อไฟ
เมนูเด็ดประจำร้านที่เสิร์ฟมาในหม้อไฟร้อนๆ
โดยเย็นตะโฟของที่นี่เป็นสูตรลับของเจ้าของร้าน
และคัดสรรวัตถุดิบอย่างดี

มีทั้งปลาหมึกลูกชิ้นกุ้งปลาเกี๊ยวกรอบ
พร้อมน้ำซุปที่รสแซ่บกลมกล่อม
แบบที่ว่าไม่ต้องปรุงเพิ่มกันเลยทีเดียว
แถวนี้ยังไม่น่าใช่อาหารทะเลนะฮะเพราะ

อาจจะ เฮ้ยร้านส้มตำอะไรอย่างงี้เปล่า

ด่วนเลยเร็วเชฟไม่ไหวละสิบห้าหม้อ
ผมอยากให้คุณทั้งสองคนช่วยกันนะครับ

ตาโฟ คุณพระช่วย เย็นตาโฟ สวัสดีครับสวัสดี ครับ ตอนนี้ เจ๊ไม่จุกนะ จุก สวัสดีครับสวัสดีครับเจ๊จุกมาครับ ทีมคุณกอล์ฟวางเงินจำนวนเจ็ดร้อย บาท อยู่ นี่เลยมา

เชิญทั้งสองทีมยืนประจำที่ครับผม ขอต้อนรับทั้งสองทีมครับ เข้าสู่ฟาร์มจระเข้และสวนสัตว์สมุทรปราการครับ ที่นี่ครับเป็นฟาร์ม
จระเข้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ใช่ครับ และที่นี่นะครับยังมีการแสดงจับจระเข้ด้วยมือเปล่า เฮ้ยจริงเหรอ
และผมก็ขอแสดงความยินดีนะครับที่เป็นผู้ชนะนะครับกับทีมคุณพลากุ้งครับผม ขอเชิญบทลงโทษเลยเลยดีกว่าครับ ครับ ดีกว่าดีกว่า และนี่ครับคือบทลงโทษ
นะครับของขึ้นชื่อสมุทรปราการครับ ขนมจากครับ อะไรอะ อะช่วยมาน้องช่วย ให้กินหมดนี่เหรอ หมดนี่ครับนี่คือบทลงโทษนะฮะ น้องช่วยนะ โอ้โห ปกติเป็นคนชอบกินมากเลยนะเนี่ย อะช่วยแกะ แล้วพบกับผมนะครับเชฟอาร์ตและหัวหน้าทีมทั้งสอง
ท่านครับ คุณกอล์ฟเบญจพลและคุณพลากุ้ง ที่จะนำลูกทีมไป
บัติการกินแบบไม่ธรรมดาครับ พบกับเราได้ที่ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
กับรายการ Mission Delicious กินให้ไว ไปให้ถึงครับ แล้วพบกันนะครับ